แล้วก็ทีมข่าวของเราตามต่อเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม
คือวันนี้ค่ะคุณชัยวัดริมลิขิตอักษร
ผู้มนุยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าอุบลราชธานี
อนุญาตให้ทีมข่าวของเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วย

เฮลิคอปเตอร์ไปกับเจ้าหน้าที่ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
คือดูภาพจากมุมสูงมันก็จะชัด
เป็นเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บินสำรวจพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำมูลไหลผ่านนะคะ
อำเภอนาเยียตันสุ่มสว่างวีระวงศ์ดอนมดแดงพิบูลมังสาหาร

คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงจะเห็นเลยว่า น้ำทั้งนั้นเลยอะ
เนี่ยหนักมากนะคะ
คือขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปดูเพื่อประเมินสถานการณ์
เพื่อวางแผนบริหารจัดการปัญหาอุทกภัย
นี่ค่ะแล้วก็เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนด้วย

สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์บรรทุกถุงยางชีพ
และ ข้าวปลาอาหารแห้งอะค่ะก็บินไปส่งให้ชาวบ้านถึงที่เลยนะ
คือบางที่คือรถไม่ถึงแน่
ครับ เรือก็ไม่ได้ต้องหย่อนแบบเนี้ย

คือเรือไปไม่ได้เพราะน้ำเชี่ยวด้วยค่ะ
อันนี้คือการช่วยเหลือบางทีมีผู้ป่วยติดอยู่ในบ้าน ครับ
ก็ต้องอพยพกันแบบนี้ใช้เฮลิคอปเตอร์ช่วยแบบนี้
การบินสำรวจวันนี้นะคะหลายพื้นที่ที่อุบลราชธานีท่วมหนักเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองอุบลราชธานี
ก็น้ำท่วมมิดเลยบางหลังนะคะ
อำเภอวารินชำราบอำเภอใกล้ๆ
น้ำท่วมเสียหายไม่ต่างกันลำบากจริง
โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยที่ยังติดอยู่ในพื้นที่
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามจะไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ตอนนี้ภารกิจเราเนี่ยภารกิจแรกก็คือ
หนึ่งช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตแล้วก็ที่กำลังฉุกเฉิน
ประสานกับโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลในพื้นที่ของอุบลแล้วก็ศรีสะเกษ
ตอนนี้เราช่วยเหลือไปทั้งหมด สิบสาม ราย

แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็พ้นขีดอันตรายหมดแล้ว
ผมเป็นห่วงนี่เกี่ยวกับภาวะที่เขาน้ำขังมานานแล้ว
แล้วก็วันนี้น้ำน้ำยังสูงขึ้นเซนถึงสองเซน
แสดงว่าปริมาณน้ำที่หยุดภาวะที่จะหยุดนิ่งเนี่ยยัง
ยังคงยากอยู่ แล้วก็คงน้ำคงอยู่อย่างน้อย สิบ สิบห้าวัน
ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับโรคผิวหนัง
แล้วก็น้ำสะอาดของเขาแล้วก็เรื่องของ ห้องน้ำ

เหนือจากอุบลราชธานีก็คือศรีสะเกษค่ะ

ก็นำเวชพันธุ์ถุงยางชีพไปส่งที่หมู่บ้านต่างๆที่ศรีสะเกษนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านในบางพื้นที่คือถูกตัดขาดไปเลย

แล้วก็มีการนำแพร่ไม้ไผ่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทำขึ้นมามอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่กันทรารมศรีสะเกดแพร่เป็นแบบนี้ค่ะ
ก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นได้นะคะ